มาตามกันต่อกับประเด็นร้อนนะคะของพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่ปุ้ยไปโรงพักค่ะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับคุณสนทิยาสวัสดีค่ะ
ปุ้ยเขาลั่นไว้แบบนี้เลยนะคะว่า

ขอรับเป็นเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยโควิด

คือก่อนหน้านี้นะคะคุณสนทิยาสวัสดี

คือเขาก็ออกมายื่นเรื่องนะคะให้ตรวจสอบ สิบสอง ดารานะคะ
อย่างที่เห็นหน้าจอเลยค่ะที่ออกมาคอเอาท์ค่ะ
หนึ่งในนั้นนะคะคุณผู้ชมมีพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ

ข้อความบอกว่าจ่ายภาษีแบบบังคับ
แล้วรอรับสวัสดิการแบบชิงโชคแบบนี้ล่ะค่ะ

พอเห็นว่าตัวเองมีรายชื่ออยู่ในลิสต์ของนายสนทิยาปุ๊บนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพอจัดรายการแชร์ข่าวสาวตรองเสร็จปั๊บนะคะ
พี่ปุ้ยก็เดินทางไปที่สอนอดูสิตนะคะกับทนายนิด้าค่ะ
เพื่อแจ้งความร้องทุกข่าวโทษนายสนทิยาสวัสดีค่ะ
ความผิดความผิดนะคะฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ
จากกรณีที่นายสนทิยายื่นหนังสือให้กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ตรวจสอบดาราและก็บุคคลที่เกี่ยวข้อง

หรือว่าที่เราเรียกกันว่าคอเอาท์เนี่ยแหละค่ะ
ในการแก้ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลนั่นเองค่ะ
พี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะเปิดใจบอกว่า
สิ่งที่โพสต์ลงไอจีทั้งหมดนะคะไม่ได้เจตนามินประมาทเลย
ซึ่งการแสดงความรู้สึกแบบนี้ไม่ควรกลายเป็นความผิดค่ะ
พร้อมกับยืนยันนะคะว่าจะขอรับคำขอโทษ
เป็นเครื่องช่วยหายใจเพื่อนำไปช่วยเหลือ

มีอยู่วันหนึ่งคุณสนทยาก็ใช้ทั้งภาพแล้วก็ชื่อปุ้ยค่ะ
ในการ ทำการโฆษณาให้พี่ปุ้ยเนี่ย
เสื่อมเสียชื่อเสียง ความรู้สึกของปุ้ยหรือความรู้สึกของประชาชนทั่วไป ไม่ควรไปเสมือน
เป็นความผิดในวันหนึ่งถูกไหมคะเราควรมีความรู้สึกได้คือตัดสินใจด้วยตัวเองปรึกษาทนายนิด้าแล้วก็เลยตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนเนี่ยมีความรู้สึกมีความรู้สึกว่า ผู้ชายคนนั้นอะทำไม่ถูกแล้วล่ะตอนนี้รับคำ

ปุ้ยพี่มวันแกบอกว่าเมื่อวานพี่ใส่สีถูกนะใส่สีน้ำเงิน
หมานมง เออหมานมงนะคะเพิ่มบารมีอันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าทางด้านคุณสนทิยาสวัสดีก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะคะ